วันนี้นะครับด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวัดแห่งหนึ่งที่สุพรรณบุรีนะครับที่อำเภอสองพี่น้อง
ค่ะอ่าก็ความจริงวัดแห่งนี้ก็อยู่กันแค่สามรูปนะครับ
พระเนี่ยมีเจ้าวาดรูปหนึ่งมีพระลูกวัดอีกสองรูปนะครับ
เมื่อวานนี้เจ้าวาดท่านไม่อยู่ไปกิจนิมนต์ที่อื่น
พระในวัดก็เลยแทงกันมรณภาพไป โอ้โหแล้วพระที่แทงอายุเจ็ดสิบหก
ใช่ พระที่มรณภาพอายุหกสิบสาม อายุเยอะกันแล้วนะครับ
คือสองทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้ตำรวจสพ ทุ่งคอก
ที่อำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรีนะครับได้รับแจ้งเหตุว่ามีพระถูกแทงมรณภาพ
อยู่ที่วัดเขาแมงมุมที่อำเภอสองพี่น้องก็ไปตรวจสอบนะครับ
พระที่มรณภาพอยู่ที่วัดเนี่ยชื่อว่าพระสำรานปรีชาอายุหกสิบสามปี
ชื่อเล่นก็คือพระเปี๊ยก ถูกแทงเข้าที่ท้องแถวลิ้นปี่สองแผล
แล้วก็ที่คออีกหนึ่งแผลนะครับก็จมกองเลือดอยู่ที่หน้ากุฏิมรณภาพนี่นะฮะ
ส่วนพระที่ก่อเหตุ อยู่ที่วัด ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับชื่อพระพวงโพสุวรรณอายุเจ็ดสิบหกปี
เป็นพระลูกวัดด้วยกัน ก็ยืนรอมอบตัวอยู่กับตำรวจเนี่ยฮะ
ก็ชี้จุดเกิดเหตุว่าเนี่ยตรงนี้แทงเขาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
วัดแห่งนี้มีพระจำวัดอยู่สามรูปนะครับก็คือพระที่มรณภาพพระเปี๊ยกนะครับกับพระผู้ก่อเหตุคือพระพวง
อีกรูปหนึ่งคือเจ้าวาดวัดนะครับ พระอธิการมาโนธจารุธรรมโมนะฮะ
หลานชายของพระพวง ที่เป็นผู้ก่อเหตุบอกว่าเมื่อวานนี้เจ้าวาดท่านรับกิจนิมนต์ไปที่อื่นไม่ได้อยู่ที่วัด
ที่วัดก็เลยมีพระสองรูปคือพระพวงกับพระเปี๊ยก ช่วงสองทุ่ม
ตอนนั้นพระพวงซึ่งก็อายุมากแล้วเจ็ดสิบหกแล้วก็อาภาษณ์อยู่หลายโรค
กำลังจำวัดก็คือนอนอยู่นะฮะสองทุ่ม พระเปี๊ยกวัยหกสิบสามที่อยู่กุฏิติดกัน
เอาไม้มาเคาะประตูกุฏิ เหมือนกับก่อกวน ค่ะ
พระพวงทนไม่ไหวก็เลยลุกขึ้นมาดู พอเดินไปที่ประตู
เปี๊ยกเอาน้ำสาดใส่เลยแล้วก็มีปากเสียงกัน
อันนี้หลานชายพระพวงที่เป็นผู้ต้องหาเล่านะฮะเราทำกราฟิกจำลองเหตุการณ์นะครับ
เปี๊ยกเอาน้ำสาดใส่เลยนะครับตอนที่เขาเปิดประตูออกมาแบบนี้ฮะ
พระพวงโมโหก็เลยเดินเข้าไปในกุฏิแล้วก็ไปเอามีดเหน็บมาแทงพระเปี๊ยก
มีดที่ใช้เหน็บเวลาเหน็บเอวเหน็บอะไรพวกนี้นะครับแทงใส่ไปนะครับ
หลังจากนั้นเอามีดกลับไปซ่อนในกุฏินะฮะแล้วก็ไปสับเปลี่ยน
เอามีดปอกผลไม้มาวางไว้ในจุดเกิดเหตุที่พระเปี๊ยกที่ถูกแทงนอนมรณภาพอยู่
ไม่รู้ว่าตอนนั้นคิดอะไรว่าจะเปลี่ยนของกลางหรือว่าจะอะไรยังไงไม่รู้ล่ะ
แต่เอาเป็นว่าที่สุดแล้วพระพวงผู้ก่อเหตุเขาก็ไม่หนี
ก็โทรศัพท์ไปหาผู้ใหญ่บ้านเองเลยนะแล้วก็บอกหลานชายด้วยนะครับ
หลานชายที่เล่าให้เราฟังเนี่ยบอกว่าเนี่ยตอนนี้ได้แทงหลวงตาเปี๊ยก
ตายแล้วแล้วนั่งเฝ้าศพอยู่ที่วัดยังไงแจ้งตำรวจให้มาที่นี่ก็แล้วกัน
ว่าจะเอาน้ำน้ำในกระโทษจะมาซาดตรงหน้าห้องใหญ่ก็บอกมึงแน่จริงมึงก็ลองดีวะ ก็เลยไม่ซาดว่างั้นวันนั้น เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยแกก็บอกว่า
เอาไม้ไปทุบประตู ไม้ไปทุบประตูแกว่าแกรับแล้ว

ว่าจะว่าจะมาถามว่าจะทุบทำไมอะไรอย่างนี้แหละ
ทีนี้พระองค์ที่มรณาก็คือว่าเอาน้ำไปซาดส่วนเข้าไปห้าแก

คนนึงเล่นเหมือนว่าคนนึงเล่นของนิ่มคนนึงเล่นของแรง
มีคนหนึ่งตายคนหนึ่งติดคุก ก็คิดว่ามันเป็นกรรมของแก คนอยู่ประอาทิตย์แล้วมันอยู่อยู่มา
เจอกันตรงนี้แล้วก็มาทำอย่างนี้มันก็คงเป็น
咁嘅。

นาที ก็โทรไปแจ้งผู้ใหญ่ว่าให้มาวัดหน่อย
ผมอยู่กินเลี้ยงก็ชัดบ้างไม่ชัดบ้าง
ก็ถามว่ามีเรื่องอะไรกันที่วัด
เขาก็ถามผมก็เขาก็บอกว่า มีคนมาก่อกวนเขา

หลวงตาพวงนี้เล่าอะไรให้ฟังไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ที่ประมาณก็ประมาณหลายเดือนแล้ว
หลวงตะเปี๊ยกได้มาเคาะห้องทุบห้องบ่อยครั้ง
อืม

ก็ก็มาทำเหมือนเดิมอีก อดใจไม่
ไหวว่าทนมันมานานแล้ว ก็เลยแทงเลย แทงแต่ว่าแทงเลย
เหตุการณ์ทั้งหมดมันก็จากคำบอกเล่าของ หลวงตะพวงที่เป็นผู้ต้องหาในขณะนี้นะ ใช่ค่ะ
หลวงตะเปี๊ยกมรณภาพไปแล้วก็ไม่สามารถชี้แจงอะไรได้

บอกว่า ก็ไม่คิดว่าแค่ไม่อยู่ที่วัดก็จะเกิดเหตุพระลูกวัดแทงกันจนมรณภาพแบบนี้
ทั้งๆที่ทั้งคู่ก็ถือว่าเป็นพระชราภาพกันแล้ว ฝ่ายก่อเหตุเจ็ดสิบหกฝ่ายมรณภาพหกสิบสาม คือท่านเจ้าวาดวัด
บอกว่าที่วัดแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับวัดเขาแมงมุมที่สองพี่น้องสุพรรณบุรี
เนี่ย เดิมเนี่ยมีพระอยู่แค่สองรูปก็คือนี่
ท่านเจ้าวาดพระอธิการมาโนธนะครับกับหล
ตาพวงที่เป็นผู้ก่อเหตุอย่างพระพวง

ก็มาจำวัดกันอยู่ที่เขาแมงมุมวัดเขาแมงมุม

นะครับป่วยหลายอย่างออกไป

ค่ะ เมื่อแปดเดือนที่แล้ว
พระเปี๊ยกที่มรณภาพมาขอจำ
อยู่ด้วยเนี่ยที่วงไว้นี่คือ
พระเปี๊ยก ตอนที่ไปรับกิจนิมนต์ด้วย ค่ะ

ต่างจังหวัดเนี่ยพระน้อยอืม
ชาวบ้านเขามีงานบุญต้อง
อ่าอยากจะนิมนต์พระสักเก้า

ตลอดไม่มีปัญหาอะไร แต่

หลังเนี่ย หลวงตาพวงมา

ยกชอบมาก่อกวนต่อว่าหาว่าไม่ช่วย
งานวัดไม่ออกบินทบาท เจ้า
วาดก็เคยไปเตือนพระเปี๊ยกนะบอก
เออก็อย่าไปว่าเขาเลย

หรอก แล้วเขาก็มีปัญหากัน

แทงกันตายเลย

หลวงตาที่ อยู่กับ
มาเนี่ย มาช่วยงาน
วัดไม่ทำอะไร ไม่

เขาต้องไปห้าม
พ่อก็ทำบางที

ไปทุกวัน ตอนตอนนั้นอาต

ดี แต่ตอน
อาตมาไปกิน

เป็นนั้นนะ

ทำหนักห้ามห้ามท้อ
น่าจะนี่แหละ

กันแค่เก็บกวาดวัด

พูดบ่อยว่าเออมีแรง

นั่นเอง ที่เรารู้มา แต่

ว่าจะเป็นเรื่องราวอาถรรพ์อะไร

สารเจ้าพ่ออยู่สามศาลนะฮะ
อ่าเจ้าพ่อสองศาลเจ้าแม่

สารเจ้าแม่เบิกไพรเป็นสิ่ง

มากนะเวลาที่มีพระมาจำ
อยู่ที่นี่เนี่ยมาเป็นพระลูกวัดที่นี่

ไหนทำอะไรไม่ดีนะมีอันเป็น
ไปทุกครั้ง เคยมีพระมรณภาพไปแล้ว
หลายรูป สามรูปแล้วฮะ นี่รูป

ตะพวงที่ไปแทงเขามรณภาพ
ภาพก็ ยอมรับสารภาพนะครับ บอก
ว่าไม่พอใจที่พระเปี๊ยกมาก่อกวนทนไม่ไหว

ตายนะฮะ คุณผู้ชมส่งข้อความ

กันเยอะว่าเป็นพระนี่ก็ต้องละแล้ว

ความหลง อ้างว่าโกรธแล้วก็ ถูกต้องฮะ